รู้ความจริงว่าเขามีลูกแล้ว นะคะ แต่ก็ตกใจนะคะ แต่ไม่รังเกียจก็ยังคบต่อค่ะนะคะ อ้าว
มาค่ะก็ยอมรับนะคะว่าตัวเองเนี่ยเคยคุยกับสาวคนอื่นนะคะ
เพราะรักเลิกงอนกับสาวนอนในหลายครั้งนะคะ
แต่ก็ดูแลดีนะคะเพิ่มเงินเดือนให้เดือนละหกหมื่น
ให้มากกว่าพ่อแม่อีกนะคะแต่ต่อมาสาวนอเอาทองที่ให้ไปขาย
เขาว่าอย่างนั้นนะคะจุดพีคค่ะข้อสุดท้ายเลยนะคะ
มารู้ตอนหลังว่าแฟนเก่าสาวนอซื้อนาฬิกาให้สองแสนทนไม่ไหวค่ะ
จึงขอเลิกนะคะเมื่อราวปลายเดือนตุลาคมแล้วก็ต้นพฤศจิกายนปีที่แล้วคุณผู้ชมค่ะ
พอเลิกเสร็จปุ๊บโสดก็เลยทักไปหาสาวคนที่สองสาวขอไข่ค่ะ
คบกันระหว่างนั้นสาวน้องกลับมาง้อแต่ตัวเองปฏิเสธบอกว่าคบไม่ได้แล้วนะคะ
เพราะว่ามีแฟนใหม่แล้วก็มีการตัดเพาะเพราะว่า
สาวนอขู่บอกว่าเดี๋ยวจะแฉเรื่องราวทุกคนรู้นะคะ
แล้วก็ครูเต้ยก็โพสต์บอกโลกไม่ยุติธรรมฟังความข้างเดียวนั่นเองค่ะ
เรื่องรักซ้อนเคลียร์ไปแล้วเขาไลฟ์สดทั้งน้ำตาเลยคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้นะคะร้องห่มร้องไห้เคลียร์กันไป
มันไม่จบมีดราม่าเรื่องครูอีก
คือเรื่องของการไปสอนหนังสืออีก
เพราะว่าลามไปบอกว่าเอ้าเห็นแบบอัดยูทงยูทูป
เล่นหนังเยอะไปหมดเอาเวลาไหนไปสอนนะคะ มีคนเอาแชทที่เคยคุยกับบุคคลหนึ่งที่อ้างว่าเป็นครูเต้ยค่ะ บอกว่าในครูเต้ยจ้างมาตลอดซ้าย
ประจำประชุมไม่เคยมาลาบ่อยค่ะ แล้วก็เลยมีคนแคปแชทดังกล่าวไปโพสต์ถามเพจโรงเรียนต้นสังกัดของครูที่เขา
อนแก่นนะ สรุปว่าแอดมินเพจตอบว่าครูเต้ยไม่จริงเลยครูเต้ย แล้วยังไง

รวมไปถึงเรื่องการจัดเวรต่างนานาก็มาปกตินะคะ

เพื่อให้ตรวจสอบนะคะคุณสมบัติของการเป็นข้าราชการครูของครูเต้ยนะคะ
ก็มีการชี้แจงนะคะว่าจะตรวจสอบกันต่อไป
เรียกว่าเป็นดราม่าที่ลามปามจริงแล้วครูเต้ยพี่วัดคนนี้ก็คือดังมาก

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวประเด็นนี้เดี๋ยวติดตามกันต่อแน่นอนคุณผู้ชม